ยังไงในฐานะที่ผู้บริโภคจะตรวจสอบได้ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องทำยังไงบ้างติดตาม

ปีกว่าที่นั่งทำรายการขีดเส้นใต้อยู่ตรงนี้
ผมพยายามก่อติดติดตามจี้ชัยว่า
ถ้าเราปล่อยให้มีการหลอกลวงกันอยู่อย่างนี้ไม่สิ้นไม่สุด
คนถูกหลอกเดือดร้อนครับ
ทำมาหากินได้เท่าไหร่ถูกหลอกลวงหมด
ทำมาหากินได้เท่าไหร่ไปเล่นแชร์ลูกโซ่
หาเงินได้เท่าไหร่ไปซื้อครีมหน้าขาวครีมตัวผอมเครื่องสำอางไม่ได้คุณภาพมาตรฐาน

หมดเงินหมดทองกันเยอะแยะ
ฉะนั้นเราจะปล่อยให้สังคมไทยอยู่สภาพอย่างนี้ไม่ได้ครับ
เมื่อวานนี้เห็นข่าว ที่ตำรวจบุกเข้าไปจับ
แล้ววันนี้ก็มีข่าวต่อเนื่อง
ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ตั้งแต่เมื่อวานยันมาถึงวันนี้สิ
พร้อมปลอมออยด้วยรวบสิบหก

ฉะนั้นที่เป็นข่าวต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานจนมาถึงวันนี้
ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี
ที่ตำรวจตื่นขึ้นมาเอาเรื่องเอาราว
กับเรื่องเหล่านี้ไม่ปล่อยไว้ต่อไป
ท่านลองฟังสิ่งที่พลตำรวจเอก
วิราชัยบอกนักข่าวเมื่อวานสิครับ
ผลตำรวจเอกวิรัชัยเนี่ย เป็นระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านบอกว่าเรื่องนี้มันผสมประสานกันหลายเรื่อง
ตรวจสอบแล้วพบว่าโรงงานเนี่ย
อีก สี่ห้า โรงงาน ที่ถูกผู้ต้องหาพาดพิงเนี่ยกำลังดูกันอยู่
แล้วในเครือบริษัทดังกล่าวเนี่ยพบว่าผลิตภัณฑ์สินค้า ราคาต้นทุนต่ำมาก
แต่กลับจำหน่ายในราคาที่สูงกว่าหลายเท่าตัวสร้างกำไรมหาศาล
แล้วมีประชาชนเป็นตัวแทนจำหน่ายมาก
ถูกหลอกกันเป็นร่วมร้อยล้าน
แล้วก็ให้ข้อมูลถึงเรื่องดาราทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้อง
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ
ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย มีโรงงานไม่กี่โรงหรอกครับ
รับทำเครื่องสำอางปลอม
รับทำเครื่องสำอางไปขออนุญาตออยก็ไม่ได้
เพราะออยไม่อนุมัติแล้วไปปลอมเครื่องหมายออย
โรงงานเดียวเนี่ยใครจะจ้างให้เขาผลิตเอาสูตรมาเขาทำให้
ใครจะเอาโฆษณาแบบไหนไปทำกันเอง
แต่ออกจากโรงงานเดียวกันเป็นส่วนใหญ่

แต่ว่าทำออกมาหลายยี่ห้อมาก
เมื่อทำออกมาแล้วช่องทางการจำหน่ายดีที่สุดตอนนี้ก็คือ

ไปออกโทรทัศน์ดาวเทียม

ควบคุมไม่ถึง และไปใส่เข้าไปในเปิดเว็บไซต์
โฆษณาขาย คนไม่รู้ก็เชื่อครับ
อ้าวเห็นมีเครื่องหมายออยนี่
มีเครื่องหมายออยแปลว่าถูกต้อง
ได้เอาสุดท้ายแล้วการแอบอ้างสรรพคุณ

หลังจากใช้แล้วเป็นอย่างนี้
ก่อนใช้เป็นอย่างนี้ก่อนกินเป็นอย่างนี้

เดี๋ยวนี้ระบบโฆษณาแบบนี้
คอมพิวเตอร์มันทำได้ทั้งนั้น
ล่ะครับหน้าด่างอยู่อย่างนี้

คอมพิวเตอร์ลบไปลบมาทำไปทำมา

แล้วก็ไปอวดอ้างสรรพคุณกัน

ถัดมาดาราเข้าไปเกี่ยวข้องยังไง
ทำเครื่องสำอางทำอาหารเสริมพวกนี้ออกมาเนี่ย
ถ้ามีดารามาเกี่ยวข้องหน่อย
พิธีกรดารานักร้องศิลปินมาเกี่ยวข้องหน่อย

นี่ดาราเขายังใช้เลย
เขายังใช้เครื่องสำอางยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
แล้วคนที่ผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ย

บางทีก็ให้ดารามาเป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ไม่พอยังออกข่าวว่า
ดาราคนนี้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์

เขายังใช้เครื่องสำอางนี้

แต่นี่ขายกันเป็นแชร์ลูกโซ่

เดือนคุณต้องซื้อให้ได้หนึ่งแสนบาท
ถ้าคุณซื้อยอดไม่ได้หนึ่งแสนบาท

ไอ้ที่คุณทำไว้แล้วเนี่ยหายหมด
ฉะนั้นเมื่อไปเป็นสมาชิกแล้ว

ไม่รู้จะไปขายใครก็ไปหลอกเพื่อน

เพื่อให้เป็นตัวแทนจำหน่ายต่อ
หลอกกันเป็นแชร์ลูกโซ่อย่างนี้
คุณสามารถเจนชัยจิตรวานิชเนี่ย
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่
มาออกรายการนี้บ่อยหลายครั้งมาก

ล่าสุดที่ว่านมกินให้ขาว
นมกินให้ผอมทั้งหลายที่โคราชเนี่ย
มูลค่าการหลอกลวงกัน

แล้วรับปากว่าจะเอาเงินไปคืนให้ผู้เสียหาย

เนี่ยอยู่ในกลุ่มข่ายของเนี่ยครับ
ของโรงงานที่โดนจับเมื่อวานซืนเนี่ย

ยังเหลืออีกหลายคนที่หลบหนีอยู่
มีระดับเจ้าของผู้ประกอบการนะ

สิ่งที่ต้องทำให้ต่อเนื่องก็คือว่า
หนึ่งรัฐบาลต้องเอาจริงอย่างนี้
เหมือนกับที่พลเอกวีรชัยทำนี่แหละ
แต่ว่าอย่าทำเป็นไฟไหม้ฟางนะ
อย่าทำวูบวาบเป็นไฟไหม้ฟาง
เรื่องนี้ต้องทำอย่างต่อเนื่อง
เพราะกฎหมายมีอยู่แล้ว
แต่ว่าเนื่องจากตำรวจก็จะอ้างว่า

ฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องให้คนไปร้อง
แต่ตอนนี้เขามาร้องแล้ว
อันที่สองไปดูสิครับ
กฎหมายตัวไหนถ้าจำเป็นต้องแก้ให้มันเด็ดขาดขึ้น

ใช้ช่วงเวลาที่สนช.
มาจากแม่น้ำห้าสายนี่แหละ

กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
ออยปลอมทำเครื่องสำอางปลอม

ผมเคยคุยกับรัฐมนตรีจุลิน
ท่านลุยไปจับโรงงานเลยนะตอนนั้นโรงงานทำเครื่องสำอางปลอม

ท่านบอกว่าไปจับตามห้างเนี่ยมันจิ๊บจ้อยปลายทาง

โทษของทำเครื่องสำอางปลอมปรับเท่าไหร่ไหมครับ
บาทเนี่ยเขายอมให้ปรับทุกวันยังได้เลย
เพราะว่าที่ทำออกมาเนี่ยได้กำไรมหาศาล
ฉะนั้น หนึ่ง ตำรวจต้องเอาจริงเอาจัง สอง

จะอ้างว่าไม่มีคนไปคอยตรวจตรา

แต่ว่าผู้รักษาอำนาจผู้รักษากฎหมาย

ทุกวันนี้หนึ่งเราจับกันไม่จริง
เราเป็นไฟไหม้ฟางวูบวูบวาบวาบ

บางทีก็เปิดโอกาสให้มี

ไม่ได้ออยแต่ทำออยปลอมขึ้นมาอ้าว
คนที่ไปตรวจตราก็ทำไม่รู้ไม่ชี้
เราจะปล่อยให้สุขภาพของประชาชน

แล้วไปหมดเงินกับพวกนี้เหรอครับ
แล้วพวกนี้พอร่ำรวยมาก
มากหนีไปต่างประเทศ
กฎหมายเราก็ตามไม่ถึง

หาเงินหาทองไปอยู่ต่างประเทศ

หลายครอบครัวแตกแยก

ฉะนั้นวันนี้ขอชื่นชม
พลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตาครับ

โรงงานแบบนี้ยังมีอีกเยอะ

ท่านจะมีบริหารประเทศอยู่อีกประมาณเท่าไหร่

แก้ซะตอนนี้เอาโทษให้จริงจังให้เด็ดขาด

มีสองเรื่องหนึ่งกฎหมายเขาเด็ดขาด

แล้วคนที่หลอกคนแบบนี้ไม่มีหรอกครับ

เอาล่ะนี่คือสิ่งที่เราได้ตามกันมา

อะไรนะเตี้ยทำให้สูง

คือมันมีการโฆษณาบางอย่างนะครับผลิตภัณ

ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับพันธุกรรม

กินผลิตภัณฑ์นี้สูงได้ก็นั่นน่ะสิ
ปล่อยให้เขาโฆษณาอย่างนี้ได้ยังไง
ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บออยต้องพุ่งไปทันทีเลย
ตอนนี้ต้องไม่มีแบบนี้ออกมา

เพราะฉะนั้นหน่วยงานต้นทางจริงก็ต้องเข้มงวด
แล้วก็เอาจริงเอาจังในเรื่องของการตรวจสอบผลิตภัณฑ
ทุกผลิตภัณฑ์ที่ออกมา

ดาราเนี่ยคุณอาจจะไม่เกี่ยว

การที่คุณไปงานเขาไปเปิดตัวงานเขา

พุ่งเป้าไปถล่มดารากับเน็ตไอดอลเยอะมาก
เพราะว่านั่นคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญ

แล้วไปไปบอกว่าคุณเป็นเจ้าของโปรดักต
เป็นเจ้าของสินค้าเขาให้เงินคุณไม่เท่าไหร่ ครับ อืม
แต่เขาไปขายรวยกันมหาศาล

ไงฉะนั้นพวกดาราพิธีกรไอเน็ต

ไม่รู้ ไม่เห็นทำอะไรแค่ไปงานเขาเฉย

ที่ต้องจริงดาราศิลปินเอง

สนใจแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการตรวจสอบนี้ให้
มากขึ้นอีกเพราะว่าเราถือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะต้องมีความรับผิดชอบร่วมด้วย

แล้วก็เรื่องนี้เรื่องใหญ่จริงเพราะเขาบอกเลยว่า
ดาราเกือบทั้งประเทศไทยโฆษณาให้ผลิตภัณฑ์นี้มาหมดแล้วอะ
นี่ยังไม่รวมผลิตภัณฑ์ที่กวนหลังบ้านหลังร้าน
แบบผลิตภัณฑ์เล็กอีกนะฮะ